ในคนที่ทำอาชีพเดียวกันมุมดีดีก็มี ฮะ
อีกมุมหนึ่งเป็นรายเดอร์น้ำใจงามค่ะ ยังไงครับ
เขาเนี่ยขณะที่เขากำลังจะไปส่งของให้กับลูกค้า
ระหว่างจะไปส่งออเดอร์เลยค่ะฝนมันก็ตกหนักแล้วที่เห็นวงกลมอยู่นั่นน่ะ
ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของผู้สูงอายุลุยน้ำท่วมมาฝนมันตกหนักแล้วมันเสีย
เขาก็ต้องเอาขาดันดันรถไป รายเดอร์คนนี้จอดค่ะแล้ววิ่งไปช่วยค่ะ
คนที่อยู่ในรถคันนี้ก็คือเจ้าของร้านปลาเผาเมืองตรังผ่านมาพอดี
ก็เลยถ่ายคลิปนี้ลงในโลกออนไลน์โอ้โหโลกออนไลน์ก็ชื่นชม
เดี๋ยวสองข่าวนี้มันฟ้ากับเหวเลยนะ ก็ใช่แต่คนอาชีพเดียวกัน
นี่ค่ะคือมันก็ทำให้เห็นว่าในอาชีพเดียวกันมันก็มีคนหลายประเภท
ก็ไปตัดสินไม่ได้ถูกไหมคะบางคนก็ไม่ได้ทำเหมือนไม่เต็มใจทำอะ
ใช่ไหมคะออเดอร์เยอะก็ไม่ได้ดีใจใช่ไหมคะ
น้ำมันท่วมไงฝนก็ตกด้วยออเดอร์ตัวเองก็ต้องส่ง
แต่ก็ยังมีน้ำใจไปช่วยคนอื่นเนี่ยค่ะ
คลิปนี้ก็ตรงกันข้ามเหมือนกันคุณนัทพงศ์คนก็ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากทีเดียว
ก็เป็นอีกมุมน่ารักของรายเดอร์น้ำใจงามที่ช่วยเหลือ สังคมค่ะครับ